คุณผู้ชมคะสิ้นปีแบบนี้นะคะอยากจะพูดถึงข่าวที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันอยู่
เป็นเรื่องราวความประทับใจของคู่รักนะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยสวมแหวนมั่นจัดพิธีแต่งงานให้กับแฟนสาวที่ป่วยนอนอยู่ในโรงพยาบาล
ยังมีสายน้ำเกลือยังมีเนี่ย เขาจัดงานแต่งงานแบบนี้แล้วเขาก็โพสต์ภาพเอาไว้
เป็นภาพประทับใจนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติม
โอ้โหใครได้ดูคลิปนี้นะก็ทราบซึ้งนะคะ แล้วก็ยินดีในความรักของทั้งคู่ ใช่ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าเวลาเราเหลืออีกเท่าไหร่
อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของเวลาเห็นคุณค่าของคนที่เรารัก
เวลามันน้อยเกินกว่าจะไม่เข้าใจหรือโกรธหรือน้อยใจ
ขอให้ทุกวินาทีมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นหาคุณค่าในสิ่งนั้นให้เจอ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนสวยงาม โพสต์เอาไว้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่สามสิบธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากฝ่ายชายขอแต่งงานฝ่ายหญิงเขาก็เซอร์ไพรส์ด้วยการจัดพิธีแต่งงานเลย
เตรียมชุดเจ้าบ่าวชุดเจ้าสาวตกแต่งห้องผู้ป่วยเป็นเหมือนกับเรือนหอชั่วคราวอะค่ะ
แล้วก็มีพิธีแต่งงานแบบอบอุ่นท่ามกลางครอบครัวเพื่อนของทั้งสองฝ่าย
เขาก็ไปเป็นสักขีพยานให้นะเดี๋ยวไปดูภาพประทับใจนี้นะคะ

เราก็ไม่รู้ว่าเธอป่วยเป็นอะไรหนักหนาขนาดไหนนะ
แต่เชื่อว่ากำลังใจเนี่ยเต็มเปี่ยมแน่นอน

ให้เจ้าสาวหายป่วยไวนะคะแล้วก็กลับมาแข็งแรงมีความสุขนะคะ
ยังให้น้ำเกลือยังใส่เครื่องช่วยสายแบบช่วยหายใจอยู่เลยอะ ครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารัก